ส่วนเรื่องนี้เราก็ต้องตามหาให้ค่ะ
พ่อแม่ลูกชาวจังหวัดแพร่ที่หายตัวไปอย่างลึกลับ
แล้วก็ไม่รู้หายไปไหนจนทุกวันนี้ยังติดต่อไม่ได้เลย
แล้วก็ทางครอบครัวของฝั่งแม่เนี่ยนะเขาก็ไปแจ้งความคนหายเอาไว้
หายไปทีละคนทีละคนทีละคน
พ่อหายไปก่อนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ลูกคนเล็กเป็นออทิสติกหายไปปี สองพันห้า
ส่วนแม่หายตัวไปปีสองพันห้าร้อย
หมายความว่าครอบครัวนี้เหลืออยู่คนเดียว
ลูกชายคนกลางเพราะว่าลูกคนโตเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
และลูกชายคนกลางเวลาให้ข้อมูลกับทางญาติญาติ
ญาติญาติบอกว่าข้อมูลมันฟังดูแล้วน่าสงสัย
แต่ไม่ได้ไปว่าอะไรนะว่าเขาจะเกี่ยวข้องกับการหายตัวไป

ลูกชายคนกลางเองตอนนี้ก็ต้องให้ข้อมูลกับตำรวจ
ก็ต้องพาเจ้าหน้าที่เดินตรวจค้นในบ้านรอบบ้านนะคะ
นี่คือลูกชายคนกลางอายุสี่สิบกว่า
ลูกชายคนกลางบอกว่าตอนนี้ผมก็เครียดเหมือนกัน
ญาติของฝั่งแม่สงสัยผมว่าเกี่ยวข้องกับการหายตัวไป
ของพ่อแม่แล้วก็น้องชาย
ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าจากการลงพื้นที่ไปที่บ้าน
จากการสอบถามลูกชายคนกลาง
ยังไม่มีอะไรเลยค่ะที่จะนำมา
ซึ่งเออน่าสงสัยนะเป็นฆาตกรรมหรือเปล่า
หรือจะแจ้งความอะไรกับใครได้บ้าง
ตำรวจสพสูงเม่นนะคะนำหมายสารจังหวัดแพร่ไปตรวจสอบบริเวณบ้านนะคะเนี่ยค่ะ
ไล่ตรวจไปเลยบ่อน้ำถังปฏิกูลกองขี่เท่า
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลพระหลวงอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่
เพราะว่าทางครอบครัวของแม่ที่หายตัวไปเนี่ยนะคะเขาไปแจ้งความ

ก็คือทางนางปรานีวงแสนศรีอายุเจ็ดสิบสองปี
เป็นพี่สาวของนางละเอียดพรมโรศอายุเจ็ดสิบเจ็ดที่หายตัวไป
ซึ่งนางละเอียดหายตัวไป ตัวพ่อที่หายไปก็คือนายนิพนธ์พรมรสอายุเจ็ดสิบเก้า
ลูกชายคนเล็กที่หายตัวไปคือนายนราพันธ์พรมรสอายุสี่สิบเอ็ด
นี่คือสามคนที่หายตัวไปนะคะพ่อแม่และลูกชายคนเล็ก
ลูกชายคนเล็กเนี่ยเป็นออทิสติกด้วยนะคะ ตัวพี่สาวของนางละเอียด ครับ
เป็นคนไปแจ้งความคนหายเพื่อให้เจ้าหน้าที่ช่วยตามตัวให้หน่อย
ตัวนางปรานีบอกว่าคือติดต่อไม่ได้มาสามปีแล้วอะค่ะ แล้วก็ไปถามจากลูกชายคนกลางของบ้านหลังนี้ที่เหลืออยู่คนเดียวในบ้านอะ
นายนารินพรมโรธหรือในจรอายุสี่สิบหกเนี่ยลูกชายคนกลางคนนี้ให้ข้อมูลที่เขาฟังแล้วมันน่าสงสัย
ครับมันแปลกแปลกยังไงก็ไม่รู้เขาให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
นางปรานีบอกว่านายนารินหรือนายจรลูกคนกลางของครอบครัวนี้เนี่ยนะบอกว่าเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
นายนิพนธ์ผู้เป็นพ่อค่ะ ที่หายตัวไปก็เพราะว่าไปมีครอบครัวใหม่
ย้ายไปอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ก็เลยขาดการติดต่อตั้งแต่ปีสี่ห้านะคะ
อันนี้คือลูกคนกลางที่อยู่เนี่ยบอกกับญาติ ลูกคนกลางให้ข้อมูลค่ะ
แต่ญาติก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรตอนนั้นน่ะนะตอนปีสี่ห้าอืม
พอมาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายนราพันธ์ลูกชายคนเล็กที่เป็นออทิสติกอะค่ะ
ครับ ก็หายตัวไปเฉยเลยซึ่งลูกชายคนกลางนายนารินน่ะก็ให้ข้อมูลว่า
น้องคนเล็กคนนี้พ่อที่ไปมีครอบครัวใหม่ที่เพชรบูรณ์
มารับ พาไปอยู่ด้วย ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นางละเอียดผู้เป็นแม่
หายตัวไปอีกคนนึงคนที่สามแล้ว ทีเนี้ยนายนารินลูกชายคนกลาง ครับ
ก็ให้ข้อมูลว่า พ่อมารับแม่ไปดูแลน้องชายคนเล็ก
เพราะประสบอุบัติเหตุก็เลยมารับแม่อีกคนนึง
ไปที่เพชรบูรณ์หมายความว่าทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งน้องชายคนเล็ก
อยู่เพชรบูรณ์ตามข้อมูลของลูกชายคนกลางที่ยังเหลืออยู่นะคะ ส่วนคนโตเสียชีวิตไปแล้ว
ญาติบอกว่ามันน่าสงสัยค่ะเพราะว่านางละเอียดเนี่ยเป็นคนรักบ้าน
ห่วงบ้านไม่ค่อยหายไปไหนนานแล้วก็ไม่เคยที่จะห่างหายจากการติดต่อกับ
ญาติญาติเลยครับสิ่งที่ญาติสงสัยเพิ่มเติมก็คือญาติเนี่ย
ถามลูกชายคนกลางหลายครั้งนะคะแล้วก็ไปขอเบอร์ติดต่อ
ว่าเออถ้าแบบพ่อแม่น้องคนเล็กเนี่ยไปอยู่เพชรบูรณ์จริงเนี่ยนะ
ขอเบอร์ติดต่อได้ไหมเผื่อจะได้เออติดต่อไปมาหาสู่กัน
ลูกชายคนกลางก็ให้เบอร์โทรศัพท์ไปนะคะ แต่เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่พอโทรไปแล้วเนี่ย
ติดต่อไม่ได้ให้ไปหลายเบอร์ด้วยนะคะติดต่อไม่ได้เลยสักกระเบอร์ค่ะ
พอไปถามลูกชายคนกลางอยู่เรื่อยเนี่ยบอกว่าเอองั้นขอไปเยี่ยมหน่อยได้ไหม
ขอไปหาหาแม่หาพ่อหาน้องชายคนเล็กที่เพชรบูรณ์หน่อยได้ไหมครับ
ลูกชายคนกลางก็จะมีข้ออ้างบ่ายเบี่ยงตลอดเลยอะค่ะสรุปเลยก็คือ
ยังติดต่อไม่ได้ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกคนเล็กที่หายตัวไปครับ
มูลที่ได้มาก็คือได้มาจากลูกชายคนกลางคนเดียวเพราะว่าตอนนี้เหลืออยู่แค่คนเดียว
แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือลูกชายคนกลางคนนี้นะคะประกาศขายบ้าน
ขายที่ดินของแม่เฉยเลย แล้วก็ไปเบิกเงินในธนาคารของพ่อของแม่มาใช้หมดเลย ที่จังหวัดแพร่
ไปตรวจสอบบัญชีเงินฝากของแม่เนี่ยค่ะเดือนกุมภาพันธ์ปีหกศูนย์เบิกออกไปแปดครั้ง
รวมแล้วสองแสนกว่าบาททางญาติก็เลยบอกว่าเนี่ยหลายหลายอย่าง
พอนำมาปฏิปต่อกันแอบสงสัยแอบสงสัยลูกชายคนกลาง
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจเพื่อให้ตามหานะคะ บ้านหลังนี้นะฮะที่ประกาศขาย
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะพอมาตรวจค้นที่บ้านเนี่ยค่ะ
อย่างที่เล่าไปว่าเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจค้นที่บ้านอย่างละเอียดนะคะ
ทั้งบ้านที่เป็นบ้านที่พักรวมถึงร้านขายยาง
ซึ่งก็เป็นธุรกิจของครอบครัวนี้ก็ยังไม่เจออะไรนะคะ
ตำรวจบอกว่ายังไม่มีข้อมูลอะไรที่มันน่าสงสัยเลย ครับ
แต่ได้ข้อมูลมาว่านางละเอียดนะคะแม่ที่หายตัวไปเนี่ยค่ะ
ไปรับยารักษาโรคประจำตัวครั้งสุดท้ายก็คือ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปติดต่อขอรับยารักษาโรคประจำตัวอีกเลย
ถ้ายังมีชีวิตอยู่ทางญาติเขาสงสัยนะครับ
ถ้ายังมีชีวิตอยู่ยังไงยังไงก็ต้องไปรับยา
เพื่อรักษาโรคประจำตัวของตัวเองแต่ไปครั้งสุดท้ายยี่สิบแปดพฤศจิกายนปีห้าเก้าอะ
ซึ่งก็หายจากบ้านไปเมื่อปีห้าเก้านั่นแหละ ครับ ใช่ค่ะหายไปเลย
ทีนี้ค่ะทุกครั้งที่ไปถามหาเนี่ยนะคะลูกชายคนกลางจะมีอาการผิดปกติ
พูดจาไม่สบตายาดแล้วที่ผ่านมาลูกชายคนกลางทะเลาะกับพ่อเป็นประจำ
ส่วนกับแม่เนี่ยลูกชายคนกลางก็เคยทำร้ายร่างกายแม่มาแล้ว
เพราะว่าขอเงินแม่แล้วแม่ไม่ให้อันนี้เป็นข้อมูลจากพี่สาวแม่ที่เขามาตามหานะคะ
เขาเล่าให้ฟังแล้วเขาบอกว่าลูกชายคนกลางมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไป
ของทั้งสามคนแน่เลยเขาสงสัยแบบนั้นแต่ก็ปกติเนี่ยลูกชายคนกลางก็เรียบร้อย
เคยใช้ปืนไล่ยิงอดีตแฟนสาวมาแล้วก็เลยสงสัยว่ามีจิตไม่ปกติ
หรือเปล่าแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของพ่อแม่

เขาก็คิดแต่โจรบอกว่าพ่อไปมีเมียใหม่เราก็ไม่รู้เนอะ
อยู่ไอ้จรก็มาบอกแม่
พ่อมาแวะหาที่บ้าน
พอดีโจงเห็นพ่อวิ่งไปขึ้นรถไปเลย
เนี่ยบอกให้ป้าอย่างนี้นะป้าเอียดนะป้าเอียดก็มาเล่า
เราสองพี่น้องก็บอกว่าเออดีเหมือนกัน

แม่เขาก็ถามจรเคยโทรไปหาพ่อไหม
ยนหายน่ะแม่อยู่ตรงไหนที่ไหนบอกมาเลยอำเภออะไรตำบลอาที่จะไปรับกันเขาบอกว่าจำไม่ได้
เราก็พยายามถาม
เขาก็บอกอยู่เพชรชบูรณ์สบายดี
เดี๋ยวแม่ก็พาน้องมาเดือนนั้นเดือนนี้เราก็รอคอยเนอะ
รอรอรอต้องจอดนั่นแหละ
ถ้าสมมุติป้าเอียดหายไปหายไปโดยไม่มีใครรู้นะก็น่าจะหายจริงอะเนาะ
แต่นี่จรมันมาบอกกับพ่อพาไปอะป้าเอียดอะบอกว่า
บอกว่าจรมามาคุยขอเงินพี่ไม่ให้
แล้วก็นี่กันเอามือนี่จิ้มหน้าผากแม่นั่งตักหงายไปอย่างนี้นะ
เนี่ยแม่ก็จอนี่แม่นะจอนี่แม่นะ
ถามหาแม่หาพ่อเขานะเขาจะมีอารมณ์เลย
อืมนี่ค่ะทีมข่าวก็เลยไปหาลูกชายคนกลางคนนี้แหละ
ที่ยังอยู่ที่บ้านอยู่คนเดียวอะนะคะก็คือที่บ้านแม่นะคะ
ปรากฏว่าบ้านปิดล็อก แต่นายนารินลูกชายคนกลางคนนี้ก็อยู่ในบ้าน
ครับ นี่ค่ะเราก็ตะโกนถามนะ อืม
ก็ยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาอะไรเขาก็อาจจะไม่อยากพูดอะไรก็ได้
ทีนี้ก็เลยลองโทรศัพท์หาเผื่อยอมคุยทางโทรศัพท์นะคะ
นายนารินลูกชายคนกลางเขาก็รับสายบอกว่าตอนนี้เขาเครียดนะ
คือตัวเขาเองก็เครียดกับการหายตัวไปของพ่อแม่และน้องชาย

ก็เลยยังไม่สะดวกให้ข้อมูลอะไรกับเนี่ยค่ะตินักข่าวของเราที่ตามไป

เครียดเรื่องอะไรครับผม ก็เนี่ยครับ ผม

สอบถามหน่อยคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายเราตอนนี้อยู่ที่ไหนครับผม
ตอนนี้ยังตามอยู่ครับ

แล้วแล้วเขาหายไปไหนครับผม อืม

เพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านบอกว่าก่อนที่นางละเอียด
ผู้ที่เป็นแม่นะคะจะหายตัวไป
ก็มาบอกนะว่าฝากดูแลบ้านให้ด้วยจะไปเพชรบูรณ์

บอกว่าจะไปเยี่ยมลูกชายคนเล็กที่ประสบอุบัติเหตุรักษาตัวอยู่ที่เพชรบูรณ์ อืม
จะเดินทางไปกับนายนารินลูกชายคนกลาง

แต่หลังจากนั้นเพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่เห็นตัวนางละเอียดผู้เป็นแม่อีกเลย
แต่ลูกชายคนกลางยังอยู่ที่บ้านค่ะ

เขายังไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหาอะไร
แค่ญาติญาติสงสัยว่าเออรู้เห็นการหายไปหรือเปล่า
คือชาวบ้านเนี่ยเคยเห็นนายนารินเนี่ยเผายางรถยนต์ในพื้นที่บ้าน

ก็ถ้าทั้งสามคนถ้ายังอยู่ดีปลอดภัยดียังไง
ก็ลองติดต่อเจ้าหน้าที่ติดต่อยาดที่แพร่หน่อยกันแล้วกัน